สดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้มาขายก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ

คนยังไม่มาเดินอะเนาะมันเช้าอะเนาะ
พ่อค้าแม่ขายช่วงนี้เป็นห่วงค่ะเรื่องของสภาพอากาศ

ว้ายเมฆมันก็มาเหมือนกันนะอึมครึมอึมครึม
ถ้าฝนมาลูกค้าไม่มาค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย

ร่องฝนยังคงอยู่ทางตอนบนของประเทศไทยเลยค่ะ

ที่ทำให้เกิดฝนทางตอนบนของประเทศไทยนะคะ

นี้ก็เป็นช่วงที่ลมมรสุมนี่เขาพัดผ่านเข้ามาเขาก็จะมีฝนตามปกติ ทีนี้ฝนตกช่วงไหนบ้าง เมื่อวานนี้อะตอนเช้าตกที่กรุงเทพ อืมตอนเช้าไม่ค่อยตกฮะมาช่วงบ่ายๆค่ะฝน
ฝนวันนี้มาบ่ายและเน้นเลยที่ทางตอนบน
ที่พูดแบบนี้บนสูงเพราะมันบนจริงนะคะ
เหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน

มีฝนนะตั้งแต่บ่ายจนถึงค่ำเลยนะคะ
รวมถึงภาคใต้ตอนล่างจริงค่ะ
ยะลานราธิวาสก็มีฝนเช่นเดียวกัน
แต่วันนี้คลื่นทะเลอันดามันดูดีขึ้นนะ

ใครจะไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้น่าจะไปได้แล้วนะคะ
ส่วนอ่าวไทยไปเที่ยวได้แน่นอน

ส่วนเรื่องของอุณหภูมิช่วงนี้

จะเห็นว่าอุณหภูมิมันกลายเป็นสีเหลืองค่ะ
ทั่วทั้งแผ่นดินไทยเลย

ตื่นเช้าขึ้นมากินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้หลายคนบอกว่าอยากไปเที่ยว
อยากจะไปดูดอกไม้เพราะแต่งชุดสวย

เพราะว่าที่นี่ดอกไม้เยอะจริงค่ะ

ที่นี่กล้วยไม้ป่าสวยมากค่ะ
เขาบอกดอกสร้อยสยามคือนางเอก

ชุดสวยนะเตรียมกล้องดีนะ

เอาส่วนใครที่รักต้นไม้

มาขายถึงหน้าบ้านเลยเจ้า
เขาดัดแปลงรถหกล้อนะเป็นชั้นวางต้นไม้แบบเนี้ยอุ้ยดีจังเลยอะไม่ต้องไปถึงตลาดนัดต้นไม้แล้วอะ
ที่นี่คือมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ แหมว่าไปแล้วนะ
เช้านี้ไม่มีฝนแสดงว่าก๋วยเตี๋ยวของดิฉันเนี่ยจะต้องขายดี